เคยติดโควิดแล้ววันนี้ทางค่าย

แสดงว่าภูมิมันอยู่ได้จริงประมาณสักสองเดือนเนอะ

แจ้งข่าวว่านักร้องหนุ่มติดโควิดสิบเก้าอีกครั้งหนึ่ง
พร้อมทั้งเผยอาการป่วยโดยเป็นการติดโควิด
อีกครั้งในรอบสามเดือน นะฮะ

ศิลปินในสังกัดเนี่ยมีอาการไข้ขึ้นเจ็บคอมีน้ำมูก
ในช่วงเช้าของวันที่สามสิบมิถุนายนที่โรงพยาบาลแจ้งว่า
ก็ทางโรงพยาบาลแจ้งว่าพบเชื้อโควิดสิบเก้า

ก็ได้กักตัวตามมาตรการที่ถูกต้องนะฮะ
โดยเป๊กและทีมงานได้แจ้งผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง

ล่าสุดน้องเป๊กก็เพิ่งออกแบรนด์เป็นของตัวเอง

ใช่เป็นสร้อยคอนะฮะแล้วก็เพียงห้านาทีครับ
หมดไหม หมด ใช่ไหม หมดเรียบร้อยฮะนะ
แฟนคลับหรือว่าเหล่าบรรดานุสก็เข้าไปอุดหนุนกันเต็มที่เลย
ไม่ทันนุษย์จริง ใช่ฮะนะเป็นรูปผีเสื้อสวยมากนะครับ
แต่นุษย์ส่งปลาสลิดมาให้กินนี่อร่อยมากนะ

เวลาข่าวใส่ไข่อ่านข่าวเป๊กทีไรนะ
มันจะต้องมีปลาสลิดของนุษย์ถูกพูดถึงขึ้นมาตลอดแล้วแบบทุกคนก็จะรู้สึกว่าปลา
เดี๋ยวจะซื้อไหมจะกินต้องอร่อยมากจริงทุกคนต้องพูดถึง
หลังจะซื้อแล้วหลังจะซื้อแล้ว ถูกต้องนะครับ
เคยส่งมาที่นี่ให้ทานด้วย อร่อยมากนะครับผมนะ ขอให้น้อง เอ ออ่าโอเคค่ะ

ใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา